จริงนะโควิดมาระลอกนี้ทุกคนทุกภาคส่วนได้รับผลกระทบกันหมดเลย
อย่างดาราเองเนี่ยนอกจากจะได้รับผลกระทบในเรื่องของการถ่ายทำละครแล้ว
คนที่เป็นดาราที่เขาทำธุรกิจก็ได้รับผลกระทบด้วยเหมือนกัน
อย่างพี่เปิ้ลนาคอนเนี่ยโอ้โหขอหายใจถอนหายใจแบบแรงเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ระลอกนี้เนี่ยนะถือว่าหนักหนาสาหัสอยู่พอสมควรค่ะคุณผู้ชม
ตอนที่เราวีดี โอคอล คุยกับพี่เปิ้ลเนี่ย พี่เปิ้ ลถอนหายใจ แรง เลยนะยก พวกทีมเดียวกับนัก มาเลย
บอกว่าพูดกันตามตรงเลยไม่ขาดทุนก็บุญแล้วแหละ
ดีที่ยังตั้งหลักจากผลกระทบโควิดรอบแรกก็เลยมีการเตรียมตัวตั้งรับมาตั้งแต่เนิ่น
ก็มีการปรับตัวเป็นร้านแบบเดลิเวอรี่นะคะ
เปิ้ลบอกว่าทุกวันนี้นะก็ปลอบใจตัวเองว่ายังดีกว่าอีกหลายธุรกิจที่สุดเลยแล้วก็กลายเป็นศูนย์
ทุกวันนี้ขอแค่ให้พยุงค่าใช้จ่ายแล้วก็มีเงินเดือนให้กับพนักงานกว่าร้อยชีวิตร่วมล้านบาทต่อเดือนก็แย่แล้ว
คือร้านพี่เปิ้ลค่อนข้างใหญ่ทั้งสองร้านเลยนะคะแล้วก็พนักงานเยอะมาก
เป็นล้านเลยที่เขาบอก เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของพี่เปิ้ลกันหน่อยนะคะ บอก
ว่าว่าเหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยเท่ากันพอๆกับคนทั้ง ประเทศเลยดีกว่า ทั้ง ประเทศ
เราก็ได้วางแผน เพราะว่ามันเคยมีตั้งแต่เว็บหนึ่งมาแล้วไง
มันพอมาครั้งนี้เราก็ เราก็พยายามทำให้

ไม่ขาดทุนก็บุญแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราตั้งเป้าไว้เลยว่าวันหนึ่ง
ควรจะขายได้สักเท่าไหร่
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราก็พยายามช่วยลูกน้องให้สุด
ก็ระหว่างรอวัคซีน นะเราก็คงต้องรอ ค่ะ
เราก็คงจะต้องป้องกันตัวของเราเองให้ดีที่สุด ก่อน อืม
ซึ่งวัคซีนตอนนี้ก็ฉีดแน่
ยี่ห้ออะไรมาเหอะกูเอาไว้ก่อนแล้ว
ตอนนี้ ขอเลย เชื่อว่าหลายคนก็คิดแบบพี่เปิ้ลเนี่ยแหละนะคุณผู้ชมนะก็ต้องรอให้สถานการณ์มันดีขึ้นก่อน ช่วงนี้ยังไงก็เข้าไปอุดหนุนกันได้ หลายๆคนเขาก็เปิดร้านออนไลน์กันแล้ว ได้ร้านพี่เปิ้ลอร่อยทุกเมนูดิฉันการันตีฉันทาน ไปชิมมาแล้วใช่